พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะซึ่งต้องบอกว่า
สถานการณ์น้ำยังคงน่าเป็นห่วงคือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ตอนนี้น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนกินพื้นที่ สาม อำเภอหลักๆค่ะ
คือผักไห่เสนาบางบาน
ตอนนี้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นวงกว้าง
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดได้จากคุณพัชรพล ลั่นธมเหลือง
รายงานมาจากพื้นที่เชิญค่ะ
ล่าสุดยังคงทรงตัวและมีทีท่าว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ
เนื่องจากเขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำจาก หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เป็น หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ด้านกรมชลนะครับก็จะมีการปล่อยน้ำลงแก้มลิง
ในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ
สถานการณ์น้ำล่าสุดในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โดยเฉพาะอำเภอผักไห่อำเภอเสนาอำเภอบางบาน

เกิดน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนระดับสูงเกือบสองเมตร
เนื่องจากเขื่อนเจ้าพญาระบายน้ำเพิ่มขึ้นจากเดิม
ทำให้ระดับน้ำยังคงเพิ่มขึ้นอย่างช้า
นายบัวแดงทาแก้วผู้อำนวยการชลประธาน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ลงพื้นที่ทำความเข้าใจ
ทั้งฝั่งท้ายประตูระบายน้ำและฝั่งที่เกิดน้ำท่วมแล้ว
สาเหตุที่ต้องเปิดประตูระบายน้ำช่วงต้นเดือนตุลาคม
เนื่องจากฤดูการปลูกข้าวของชาวนาคลาดเคลื่อน

บ้านเขาก็ประมาณสองเมตรเฉลี่ยได้สองเมตรแต่ว่ายังต่ำกว่าคันกั้นน้ำเราอยู่ประมาณสองเมตรเหมือนกันนะครับ
แต่ในส่วนของพื้นที่การเกษตรนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบนะครับ
พื้นที่การเกษตรตรงนี้ ปกติแล้วเขาจะทำนากันประมาณเดือนพฤษภา
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเก็บเกี่ยวแล้วครับตรงนี้เก็บเกี่ยวหมดละ
แต่ จากฝนแล้งที่ผ่านมาสองปี ทำให้นากว่าตรงนี้จะได้น้ำนะครับ
พฤษภาเขายังไม่ได้น้ำครับเขาจะได้น้ำประมาณมิถุนา
เพราะฉะนั้นพอได้น้ำมิถุนากรกฎาสิงหากันยา
ก็คือประมาณต้นตุลาเนี่ยถึงจะถึงได้เกี่ยวครับผม
ผู้อำนวยการชลประทานจังหวัดให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
ทางชลประทานเตรียมรับมือมวลน้ำฝน
ที่คาดว่าจะตกกลางเดือนตุลาคมในพื้นที่ภาคเหนือ
ที่จะทำให้น้ำในแม่น้ำเจ้าพญาและแม่น้ำน้อยเพิ่มสูงขึ้น
หากระบายน้ำฝนช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้
หรือเกษตรกรทำการเก็บเกี่ยวผลผลิต

ก็จะทำให้พื้นที่ริมแม่น้ำน้อย
และทั้งสามอำเภอในจังหวัดอยุธยา

กรมชลประทานนี้เรา รักษาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะ
เพื่อไม่ให้กระทบกับพื้นที่ตอนล่างนะครับ
ทำไมต้องระบายน้ำช่วงนี้ ในอัตราที่ที่มากกว่าปกตินิดนึง
เพราะว่าข่าวจากกรมอุตุนะครับอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
คาดการณ์ว่าประมาณต้นตุลาเป็นนะฮะต้นเดือนตุลาจนถึงกลางเดือนตุลา
จะมีฝนตกชุกทางแถบภาคเหนือนะครับแล้วก็ ภาคกลางตอนบน
เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำก้อนใหญ่ตัวนี้
ซึ่งฝนตกชุกในทุกๆปีเนี่ยก็จะลงมารวมที่พระนครศรีอยุธยา
อย่างไรก็ตามมวลน้ำล่าสุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพญายังคงทรงตัว
และฝั่งซ้ายแถวอำเภอท่าเรือยังคงเฝ้าระวังมวลน้ำ
เนื่องจากเขื่อนพระรามหกทำการเปิดระบายน้ำแล้ว